ไม่มีนะครับเพราะว่านโยบายของพรรคส่วนใหญ่เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ
หนึ่งก็คือพยายามทำให้ประเทศไทยเนี่ยเข้มแข็ง มีความสามารถสูงในอนาคต
สองก็คือเรื่องของการช่วยเหลือฐานรากให้มากขึ้น
ซึ่งขณะนี้ตัวแทนพรรคทั้งหลายเขาก็มีการหารือกันอยู่แล้ว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงผมคิดอย่าง
กังวลมากนะ มันมันเป็นความท้าทายไหมคะ กับรัฐบาลใหม่นี้ดูเหมือนกับว่าตัวเลข จี ดี พี เราก็ถูกหั่นลงไปด้วยอย่างนี้ค่ะ ผมคิดว่าในภาวะเศรษฐกิจโลกอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ประเทศไทยที่จะโดนคนเดียว

แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในช่วงนี้
ขณะนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
มีรัฐบาลใหม่เรียบร้อยแล้ว

คิดว่าก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ
แต่จะคิดว่าถ้ามันจะรอดพ้นจากเศรษฐกิจโลกก็คงไม่ไหวนะ

ความมั่นใจมันคงเหมือนเดิม

เศรษฐกิจโลกไม่ค่อยดี ก็ต้องหันมาเน้นที่ภายในประเทศ

ภายในพุทธฐานรากเนี่ย
ทางกระทรวงการคลังเขาเตรียมไว้นานแล้วล่ะเขาเตรียมไว้รอรัฐมนตรีท่านใหม่
คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรประคองกันไปได้นะครับ
World Bank เขาประเมินไว้เท่าไหร่นะ สามจุดห้า ใช่ไหม สามจุด
ภายใต้ภาวะเศรษฐกิจโลกอย่างนี้ก็ถือว่าดีนะครับ
แต่ถ้าช่วยกันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้
ผมมีแต่ว่า เอ่อน้อง
น้องทั้งหลายที่กระจายอยู่ตามกระทรวงต่างๆ
ต่างพรรคด้วยนะครับก็รู้จักกันหมดนะครับ
ท่านรองนายกอนุทินนี่ก็ เคยทำงานร่วมกันตั้งแต่สมัยนู้นแล้ว
ก็ได้ฝากเข้ามาแล้วว่าให้ช่วย

อเจมส์อาจารย์คะนับประทิบนโยบายเศรษฐกิจที่จะเข้าสู่ในนโยบายที่จะแถลงต่ออาฟาร์เนี่ย
อาจารย์คะนโยบายเศรษฐกิจที่จะเข้าสู่ในน
โยบายที่จะแถลงต่อสภาเนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่เด่นๆพอจะบอกได้ไหม นี่เขากำลัง work กันอยู่นะครับ คือตอนนี้ของเข้าใจว่าของประชารัฐเนี่ยเขาเสร็จแล้ว
เขากำลังประสานกับพรรคอื่นๆแล้วก็จะได้ cover ทั้งหมดได้
รวมทั้งท่านนายกก็สั่งการ

ดีครับนะครับ ทีนี้ในในส่วนของฝ่ายค้านที่เรามองเห็นว่าควรจะดึงเข้ามาผสมตรง
อาจารย์มองว่าส่วนไหน อะก็ลองคิด

ก็จะได้รวบรวมเป็น เรื่องเดียว
เปิดรัฐบาลใหม่มานี่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ด้านเศรษฐกิจให้กับประชาชนไหมคะ มันคงไม่ใช่เซอร์ไพรส์
แต่มันจะเป็นการพยายามสร้างความเชื่อมั่น
แล้วก็ขับเคลื่อนให้เดินหน้าต่อนะครับ ไม่อยากให้เสียโอกาส

จริงๆแล้วเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้โชว์ตัวเอง

ขณะนี้เนี่ยเราค่อนข้างโดดเด่นในภูมิภาคนี้

มีรัฐมนตรีที่กระทรวงเกษตรสี่คนนี่ ก็คือรัฐบาลนี้คืออัดลงไปเลยใช่ไหมคะที่จะช่วยฐานราก

รับผิดชอบคนเกือบทั้งประเทศ